รักแท้จากคุณตาชาวสวิตวัยเก้าสิบเก้าปี
กับคุณยายวัยเจ็ดสิบปีห่างกันนะครับ
ไม่ได้เจอกันนับยี่สิบปีแล้วนะครับ
เจอกันเมื่อวานนี้นะครับที่เกาะพงันจังหวัดสุราธานี
ค่ะ แบบนี้แหละครับภาพบรรยากาศนะครับ
โอ้โหชื่นเมื่อนะครับเป็นภาพแห่งความประทับใจ
ที่เกิดขึ้นทันทีเมื่อคู่รักต่างสัญชาตินะครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งเมื่อต้องพัดภาคจากกันนาน
นับ ยี่สิบ ปีนะครับ โดยทั้งคู่ต่างก็ซาบซึ้งใจ
ถึงกับกั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวเลยทีเดียว
เรื่องราวความรักไร้พรมแดนของคุณตาจอร์ดหรือว่า
นายเอมิลจอสชองเพสทิสนะครับ

ที่เดินทางมาตามหาภรรยาชาวไทยในครั้งนี้
คุณตาดูแข็งแรงมากนะ ยังพูดคุยยิ้มแย้มแจ่มใส ดูสิครับ
ดูสิโอ้ชูสองนิ้ว ใช่ใช่ดีใจดีใจมากนะครับ

คุณตาบอกว่าเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา
จอร์ดเดินทางมาจากบ้านเกิดมาถึงประเทศไทย
เข้าขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่สายการบินไทย
และตำรวจท่องเที่ยวในท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
ให้ช่วยตามหาภรรยาชาวไทยที่ขาดการติดต่อ
และไม่ได้พบหน้ากันนาน ยี่สิบ ปี
โดยถือเพียงกระดาษใบเดียวมาให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ

ระบุชื่อเล่นและที่อยู่ของภรรยาชาวไทย
ซึ่งอยู่ที่เกาะพงันจังหวัดสุราชธานี
ตำรวจก็ได้ประสานไปยังตำรวจท่องเที่ยวเกาะสมุย
กำนันตำบลเกาะพงันให้ช่วยตามหา
ทราบว่าผู้หญิงคนนี้คือนางกระจ่างกลับอุ่น
หรือว่ายายใจอายุเจ็ดสิบปี
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้นำภาพถ่ายของทั้งคู่

เป็นคู่รักแท้เป็นคู่รักของเราใช่แล้ว

ด้วยความดีใจซึ่งยายใจก็เล่าว่า
ก็น่าจะพบกับตาจอร์ดนะครับ

โดยสามีเป็นคนไทยและมีลูกด้วยกันสองคน

สามีเสียชีวิตเธอจึงมาทำงานที่กรุงเทพ

หลังจากนั้นก็ได้แต่งงานกันเมื่อปี สองพันห้าร้อย

นานเจ็ดเดือนต่อมายายใจ

จอร์ดจึงมาสร้างบ้านอยู่ที่เกาะพงันนะครับ
แต่ทีนี้ครับตาจอร์ดป่วยโรคประจำตัว

และขาดการติดต่อตั้งแต่บัตรนั้น
จนกระทั่งวันนี้เมื่อวานนี้นะครับได้มาพบกันอีกครั้ง
ซึ่งยาใจบอกว่าอยากจะใช้ชีวิตบ้านปลายอยู่ด้วยกัน
โดยไม่คิดแยกจากกันอีกแล้วนะครับ

รอยยิ้มแล้วก็มีความสุขตาจอร์ด
ก็บอกว่ารู้สึกดีใจมากที่ได้มีโอกาสมาเจอกับยายใจอีกครั้ง
อยากจะอยู่เมืองไทยด้วยกันนะครับแล้วก็พร้อมกันก็บอกว่า

แสดงความยินดีชื่นชมความรักของ

สวมกอดกันเลยแล้วก็เจ้าหน้าที่แล้วก็ประชาชน

ขนาดเราดูภาพแบบนี้เรายังรู้สึกดีรู้สึกประทับใจเลย

ปีกับ เจ็ดสิบ นะครับ เรามาเจอกัน ยี่สิบ ปีห่างกันนะครับ